วันนี้วันพระพนมมือกันขึ้นมาค่ะ

ถ้าใครสไลด์ไอจีจะได้เห็นภาพน่ารักภาพนี้ค่ะ
คือครอบครัวนี้นะคะคุณชมพู่อริยาเนี่ย
เขามักจะพาลูกแฝดมาทำบุญตักบาท
นี่นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
บางวันก็มาครบสองคนบางวันก็มาคนเดียวนะคะ
อย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะมีคนนึงมาสาย
ให้ทายว่าใครก็พายุไงน้องยุ
น้องยุของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าแหมบางวันมันนอนอร่อยไปหน่อยนะคะ
ก็เลยลุกไปใส่บาทกับแม่ชมไม่ทันเออแต่เรื่องที่จะแซวไม่ได้แล้วเนี่ย
เห็นเป็นคอสตูมของพี่สายพี่สายพี่สายพี่พา
แต่ละวันนี้คุณผู้ชมจี๊ดจาดมากนะคะไม่ยอมแพ้คุณแม่เลยค่ะ
แต่ละวันคุณแม่เขาก็โพสต์บันทึกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ประมาณเจ็ดโมงกว่าได้เห็นนี่แหละค่ะนี่เจ็ดโมงยี่สิบสามนาที
นะคะแล้วก็พอตักบาทเสร็จเนี่ยนะคะก็ถึงเวลารับประทานอาหารเช้ากันแบบพร้อมเพรียงพร้อมหน้าพร้อมตา
อาจจะพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างเนี่ย เออนะคะ อะไรก็อร่อยอะบ้านเนี้ย
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้องพายุเขาจะไม่ค่อยพลาดหรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
สองแฝดสองแฝดเนี่ยเขาจะ enjoy เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะล่าสุดนะคะป้าหวานเจี๊ยบค่ะ
ออกมาต้อนรับกันแบบใหญ่โตเลยคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีบทสนทนาน่ารักนะคะ

แล้วตอนนี้พี่พายุอ้วนหรือผอมครับ ผอม

ดูในคลิปแบบพายุอ้วนปักแต่ตัวจริงผอมมากเลย

โกนี มะระโกนีเหรอ เมื่อกี้พูดว่ามะระโกนี
แล้วเขาเรียกว่า มักกะโรนี ใช่ไม่ใช่ มักกะโรนี
ส่วนพี่สายฟ้าก็เป็นสายละมุนตลอดคุณผู้ชม
พูดเบายิ้มหวานนะคะพี่ป้านะ
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะตื่นเช้ามาทำบุญ

หม่ำข้าวน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูมากเลยค่ะลูกค่ะ ไม่ใช่อะไรการทำบุญของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการฝึกวินัยด้วยนะ

แต่ว่าไอ้เต้าพายุก็จะมาบ้างไม่มาบ้าง
ถ้าตื่นสายนั่งเรียบร้อยไปเลยเนาะ